ข้างในมันเหมือนกับมีเหล็กอยู่ด้วย
เป็นเหล็กเส้นขนาดใหญ่ฮะ
ลงไปเขาเสียชีวิตเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพเมืองหนองคายนะครับกับทีมกู้ภัยครับไปที่เกิดเหตุนะครับ
มันเป็นบริเวณการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองยกระดับ
ใกล้ทางรถไฟตะบนหนองกอมเกาะ
ไปเจอร่างของนายปรีชาโมตันตสุดอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนงานก็ช่วยกันเอาขึ้นมาจากหลุมที่ก่อสร้าง
ตอนนั้นเขานอนแล้วสัญญาณชีพไม่มีแล้ว
แม้ว่ากู้ภัยจะพยายามจะยื้อชีวิตอย่างเต็มที่
แม่แต่ไม่ทันจริงครับคุณผู้ชมครับขอแสดงความเสียใจด้วย
คนงานก่อสร้างเล่าแบบนี้บอกว่าจู่ได้ยินเสียงโครม
วิ่งไปดูเอ้านะฮะผู้ชายคนนั้นตกลงไปในหลุมต่อหม้อ
ลึกประมาณสี่เมตรซะแล้วนะครับในหลุมต่อหม้อมีเหล็กเส้น
เส้นเบลอเลยนะฮะแล้วก็มีน้ำฝนเนี่ยขังอยู่ด้วย
ลัวจะจมน้ำก็รีบจะวิ่งไปช่วยนะครับ
แต่อย่างที่บอกฮะไม่ทันจริงครับ
คนงานยังเล่าอีกบอกว่าตรงนี้นะช่วงกลางดึกนะ

ใกล้ทางรถไฟตำบลหนองกอมเกาะ
ถ้าท่านไปถึงตรงนี้ต้องทำแบบนี้
พอข้ามทางรถไฟแล้วท่านต้องเบี่ยงออกซ้ายไปนะ
แต่ผู้ตายขี่ตรงไงพอขี่ตรงปั๊บไปตกหลุมก่อสร้างแบบนี้เลยนะ
ยังไงก็แม่ใช้สติแล้วก็ดูหน่อยละครับ
ว่าเครื่องป้องกันหรือว่าสัญญาณเตือนมันมีครบอยู่หรือเปล่า